ในช่วงที่กำลังจะหนาวแบบนี้นะครับก็มีมากมายหลายอาชีพที่มันสร้างรายได้
หนึ่งในนั้นฮะ ว้าว ว้าวนี่แหละ ว้าว
มาขายในช่วงหน้าหนาวแบบนี้สร้างรายได้ดีมากเลยครับ
ว้าว ว้าวจริงๆเพราะว่าไม่ได้เล่นว่าวเห็นแล้วร้องว้าวเลยไหมล่ะ
แบบเด็กอย่างนี้มานานมากแล้วอะ ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบหลายอย่างสวยงามนะ
นี่เป็นเครื่องบินเลยนะ คุณผู้ชมฮะว่าวหลากสีที่เห็นอยู่ริมทางทั้งหมดเนี้ย
เป็นของคุณวิชัยวันประเสริฐหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสี่ปี
จริงแกเป็นคนจังหวัดสุรินทร์แต่ว่ามาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดตราดครับ
แล้วก็นำว่าวผ้าร่มนะฮะที่มีลวดลายต่างๆหลากสีและหลากหลายรูปแบบ
มาแขวนวางขายอยู่ริมทางสายตราดแหลมงอบขาออกตัวเมืองตราดครับ
อยู่แถวไหนเอาผมบอกสถานที่ใกล้เคียงแล้วกันจะได้ไปถูก
อยู่แถวปตทหนองเสม็ดนั่นเอง ถ้าแวะเวียนไปแถวนั้นลองซื้อดูสิ ค่ะ
สักว่าวสองว่าว เอาไปวิ่งเล่นกันสนุกสนาน
คุณวิชัยบอกว่าจะมาขายแบบนี้ทุกปีประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั่นแหละ
หลังจากเริ่มมีลมหนาวพัดมาก็จะนำว่าวออกมาขาย
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับซึ่งว่าวเนี่ยจะสั่งมาจากจังหวัดขอนแก่นเลยนะ
เป็นร้านที่สั่งประจำทุกปีแล้วและเมื่อใกล้
ถามว่าราคาเป็นยังไงบ้าง ว่าวนะฮะของพี่แกนะที่เอามาขายเนี่ย
เริ่มต้นที่หกสิบบาทขนาดเล็กสุดนะ
ไปจนถึงราคาสองร้อยบาท

เขาบอกว่าทุกปีเนี่ยจะมีลูกค้าประจำแวะเวียนมาซื้อ

ชอบวิ่งว่าวเล่นว่าวผมว่าคนนึงอะ
ใช่ โอ้โหวิ่งจนไอ้ว่าวนี่หัวปักดิน
มันปักตั้งแต่แรกคุณเอามันไม่ขึ้นนะดิ

มันต้องมีคนช่วยปล่อย มีคน วิ่งมีคนช่วยปล่อย ใช่ไหม ใช่

แล้วดิฉันเป็นคนถือตลอดเลยอะ

นึกออกไหมล่ะให้ฉันวิ่งตาม
แล้วเขาบอกว่าขายได้แบบนี้นะ
ยาวไปนะ สี่ถึงห้า เดือนอะ
จนกว่าลมหนาวลมแรงมันจะหายไปหมดไง

แล้วถามว่าสร้างรายได้เป็นยังไงบ้างครับ

บาทต่อวันนั่นคือแบบว่าเบเบ

เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้
ถึงแม้มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบมันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากอะนะ

ลองโทรไปสอบถามพี่แกก็ดูแล้วกัน

เนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะ เด็กปิดเทอมด้วย

น้องๆหนูๆเขาได้สร้างเสริมประสบการณ์ โอ้ สนุกมากเลยเนาะ คือคน ดิฉันน่ะเป็นคนหนึ่งที่เล่นว่าวแล้วมันไม่เคยติดลมได้เลย ใช่ค่ะเป็นการเรียนรู้ ถูก คุณ คุณยังไม่ไม่ถึงขั้น เออ เด็กด้วยมั้งเป็นคน วิ่งตาม ค่ะ
ถือให้พี่ ตลอดเลย อยาก ลองเล่น ใช่ไหมแต่ แต่ เออมันต้องอาศัยหลายอย่างทิศทางลมด้วย
มันขึ้นไปเท่านั้นแหละโอ้โหคุณเอ้ย